มีกรณีศึกษาแบบนี้อยู่หลายเรื่องนะคะ
สำหรับแชร์ออนไลน์มีการหลอกลวงมีการช่อโกง
แต่ก็ยังมีคนตกเป็นเหยื่ออย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ก็มีแนวทางในการป้องกันปัญหาเหล่านี้
ตรวจสอบเรื่องนี้ในรายงานพิเศษค่ะ
จากการตรวจสอบของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ประเภทที่หนึ่งเจ้ามือแชร์ล่อลวงลูกค้าเข้ามา
ให้มีทั้งคนและยอดเงินจำนวนมาก
เมื่อได้เงินตามต้องการก็จะปิดแชร์แล้วหนีไป
ประเภทที่สองชักชวนมาลงทุน
โดยใช้เงินจำนวนมากด้วยการร่วมลงทุนโดยให้ผลตอบแทนเร็ว
แต่เจ้ามือไม่รู้ว่าเป็นใครสุดท้ายก็จะปิดหนีไป
และประเภทที่สามให้เข้ามาซื้อขายของแบบออนไลน์
สินค้าไม่มีคุณภาพแต่กลับมีผลประโยชน์สูง
มียอดซื้อขายมากโดยสร้างความเชื่อว่าจะได้เงินมากและเร็ว
จากนั้นก็จะปิดหนีไปเช่นกัน
เบื้องต้นมีการประเมินมูลค่าความเสียหายอย่างไม่เป็นทางการ
มูลค่าต่ำสุดอยู่ที่หลักล้านบาท
ส่วนสูงสุดสูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท
หรือประมาณตั้งแต่ สิบ คนถึง หนึ่งร้อย คน แล้วแต่กรณีที่เข้าร่วม
สาเหตุที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพราะความไว้วางใจคนใกล้ชิด
ได้รับผลตอบแทนสูงจนเกิดความโลภ
ทำให้ขาดสติในการตัดสินใจ
เกิดจากความเชื่อมั่นที่ตัวเองได้ลงทุนแล้ว

ก็ได้เชิญเพื่อนฝูงเครือญาติ เข้ามาร่วมในลักษณะเดิม
กับบุคคลหนึ่งที่ มีเงิน
แล้วไม่รู้จะทำอะไรเห็นว่าประโยชน์ศูนย์ก็เอามาลงทุน
ลักษณะอย่างนี้ก็อาจจะมีผลหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับบุคคลต่างชาติ
แต่ส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ร่วมหรือมีผลเสียหาย

ว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่

ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ตรวจสอบและสามารถเข้าถึงข้อมูล
รวมทั้งสั่งการให้ปิดเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็ว
หากพบว่ามีการกระทำความผิด
และสามารถดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดได้ทันที
ที่ผ่านมานะคะกระบวนการในการดำเนินคดีเร็วสุด
จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ
แต่ถ้าหากเคสนั้นมีกระบวนการในการตรวจสอบ

จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับหน่วยงานอื่น

เช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คณะกรรมการปราบปรามธุรกิจเงินนอกระบบ

โดยที่ประชาชนสามารถร้องเรียนเข้ามาได้
ทางกระทรวงเราจะเป็นคนที่
ให้ความร่วมมือในการสืบค้นตรวจสอบ
หลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์

รัฐบาลเองก็มีหน่วยงานที่จะให้สามารถ
ท่านเข้ามาร้องเรียนได้

ซึ่งเป็นศูนย์ร้องเรียนของรัฐบาล
หรือท่านไปที่ พื้นที่ของท่านที่ใกล้เคียง
ไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอ
หรือสารกลางจังหวัดที่มีศูนย์ดำรงธรรม
ซึ่งสามารถรับร้องเรียนของพี่น้องประชาชนทุกท่านได้
เราก็จะยินดีรับเรื่องร้องเรียนนั้น
ดังนั้นจึงขอฝากเตือนถึงผู้ที่คิดจะเข้ามาในกลุ่มแชร์ออนไลน์
ให้ระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน

โดยเฉพาะในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินความเป็นจริง กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน